เกลโรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทย
ยืนยันว่าจีรายุแซมทวิกนะครับนักเตะลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์
มีโอกาสติด สิบสี่ คนสุดท้ายลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย
ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนบอกถึงดาวเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้
ที่มีสุภวุฒิเถื่อนกลางเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
วจิรายุแซมทวิกถือเป็นผู้เล่นที่มีอนาคต

หลังจากได้เข้ามาร่วมซ้อม สองถึงสาม ครั้งที่ผ่านมา
ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์การเล่นที่ดุดัน
สามารถเล่นเกมรับได้อย่างดีนะครับ
รวมถึงมีหน้าตาที่หล่อถูกใจสาวๆ

เติมเต็มทีมชุดนี้ได้ไม่น้อยนะครับ

จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้

ในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ

เตรียมทำตามคำแนะนำของรัฐบาลนะครับ
ที่ไม่ให้เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ

กรุงเปียงยางวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
เนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัย
ก่อนหน้านี้คิมจองนำพี่ชายต่างบรรดาของ

ถูกลอบสังหารที่สนามบินในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ

เพิ่งขับทูตเกาหลีเหนือออกจากกรุงกัวลาลัมเปอร์

ทำให้ความสัมพันธ์ทางการทูตของทั้งคู่ไม่ดีนัก

ทีมมาเลเซียจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันเกมนี้อย่างแน่นอนครับ